อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่คนที่เขาอยู่ที่อพาร์ทเมนต์
เจ้าของอพาร์ทเมนต์เขาร้องมานะเขาบอกว่าห้องหนึ่งในอพาร์ทเมนต์เนี้ย
พ่ออยู่กับลูกสาวสองคนลูกสาวคนโตเนี่ยเคยผ่าตัดสมองมา
แล้วพ่อเนี่ยตีลูกทั้งวันคุณผู้ชมใช้คำนี้เพราะว่าลูกเนี่ยร้องทั้งวันเลย
กวนเพื่อนห้องข้างเจ้าของหอจะไล่ออกก็ไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่ยอมย้ายออกไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

ฟังเสียงแบบนี้แล้วก็สะเทือนความรู้สึกเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเด็กเนี่ยดูยังเล็กอยู่มากเลย
คลิปเสียงนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยออกมาโพสต์ค่ะเพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาโพสต์ข้อความส่งข้อความถึงเพจ

ในครอบครัวพ่อแม่สั่งสอนลูกตีลูกเป็นเรื่องปกติ
สั่งสอนหรือตีต้องใช้ความรักไม่ใช่ใช้อารมณ์ความโกรธหรือว่าโทษะในตัวเอง
แล้วก็เขียนยาวมาเลยนะคะบอกว่าพี่คะพอดีหนูเช่าหอพักอยู่ประเด็นคือมีพ่อเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาว
ลูกสาวเขามีสองคนคนพี่ผ่าตัดสมองคนน้องปกติ
ก็จะอยู่กันสามคนพ่อลูกคนโตที่ผ่าตัดสมองมาเนี่ยร้องทั้งวันทั้งคืนเลยแจ้งเจ้าของหอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมออก

สาวยังไงแต่ได้ยินเสียงพ่อตีทั้งวันจริงๆเด็กก็ร้องเกือบทั้งวันเลยที่ผ่านมาแจ้งเจ้าของอพาร์ตเมนต์แล้วเขาก็แจ้งไปที่พม.จังหวัดให้มาดูแล้วก็บอกว่าจะมาดูตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายนแต่เรื่องมันเงียบไปบอกว่าให้รอก่อนกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้มาช่วยอะไรเลยคนในอพาร์ตเมนต์ก็สงสารเด็กอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลจะพาเด็กไปรักษาจะหาที่อยู่ใหม่ให้มันเหมาะสมกับสามพ่อลูกไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องร้องเรียนที่เขาร้องมาผ่านทางโลกโซเชียล